ที่จังหวัดแพร่รถกระบะคันหนึ่ง
ลักษณะคนขับเหมือนจะเมามานะ

ทีนี้ก็นำตัวคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล
คนขับกระบะก็ตามไปไปเจอกับญาติคนเจ็บ
ก็มีการถามว่ามาชนน้องเขาทำไม

กู้ภัยไปห้ามยังโดนทำร้ายด้วยครับ
ไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ครับ เออตีบนลง

มันเป็นภาพเหตุการณ์ความชุนละมุน

อันนี้คือหน้าโรงพยาบาลแพร่เลยนะ
หลังคนขับกระบะเนี่ยไปชนรถจักรยานยนต์

เรียกพวกมารุมทำร้ายกู้ภัยอีกนะ
ทำให้กู้ภัยก็บาดเจ็บไปหลายคน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตีหนึ่งที่ผ่านมา
รถกระบะคันนี้ไปชนกับรถจักรยานยนต์
ที่บริเวณสี่แยกเหมืองหิต
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
รถจักรยานยนต์เนี่ยเขามากันสองคน

หลังเกิดเหตุนะฮะรถกระบะก็หายไปนะครับ
ต่อมาญาติของคนเจ็บก็เดินทางไปยังโรงพยาบาล
แล้วก็ไปเจอกับกระบะคู่กรณีที่โรงพยาบาล

แต่จังหวะที่รถกระบาดคันนี้ขับสวนไป
ดันไปชนกับรถเก๋งสีขาวอีกคันหนึ่ง
ทีนี้ญาติคนเจ็บเข้าไปถามมาชนน้องทำไม
สุดท้ายต่างฝ่ายต่างไม่พอใจเพราะว่าฝั่งคนขับกระบะเหมือนจะเมามา
แล้วก็ชกต่อยกันคนขับกระบะเหมือนจะสู้ไม่ไหว
โทรเรียกเพื่อนมาช่วยรุมกันหน่อยมาช่วยผมหน่อยอะไรแบบนี้
ระหว่างนั้นกู้ภัยเขานำคนเจ็บไปส่งห้องฉุกเฉินแล้ว
ออกมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยไปช่วยห้ามปรามทั้งสองฝ่ายให้แยกกัน
แต่คนขับกระบะเนี่ยคนนี้เมาเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาไม่พอใจเขาก็เรียกเพื่อนมา
ก็เลยลุมทำร้ายกู้ภัยบาดเจ็บไปหกคนด้วยกัน
หนึ่งในนั้นเนี่ยถูกเตะที่ท้องสามครั้งจนต้องหามส่งโรงพยาบาลฮะ

แม่ชื่อคัมมีเคยติดคุกมาสี่ปี

แล้วก็สุดท้ายตำรวจก็ไปช่วยระงับเหตุ

ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองแพร่

ชื่อจริงคือทีมรศักดิ์ทวีสุกอายุสามสิบสามปี

เขาไปช่วยระงับเหตุแต่กลับถูกทำร้าย
โดยเฉพาะน้องกู้ภัยคนนี้อายุสิบสี่ปี
เข้าไปช่วยถูกเตะที่ท้องหลายครั้ง
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเลยครับ

แล้วอันนี้พี่ผมที่ว่าอยู่กู้ภัยแพทย์เหมือนกัน
เขาก็ต่อยต่อยพี่
พี่ผมก่อน

มี เป็นพวกเขาใส่เสื้อสีขาวเข้ามาต่อย ต่อยตรงต้นคอผม
ตอนนี้ตำรวจได้สอบประคำผู้เสียหายแล้วกำลังติดตามตัวในบอยคนนี้
คนขับกระบะคันนี้แล้วก็เพื่อนที่ร่วมก่อเหตุกันเนี่ยมาสอบประคำ
และจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ